เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าครองพื้นที่สื่อรวมถึงพื้นที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์

ว่าขออย่าให้นำคดีนี้ไปเชื่อมโยงกับการเมือง
แต่ก็บอกด้วยนะคะว่ายังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ค่ะ
ส่วนทางด้านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ปฏิเสธที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแผนจับกลุ่ม
หลังจากที่ปฏิบัติการเมื่อวานนี้ต้องยุติลงนะคะ
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่เมื่อวานนี้
ไม่สามารถที่จะเข้าดำเนินการจับกลุ่ม
พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้นะคะ
โดยบอกว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมดำเนินการ

และไม่กังวลว่าคดีดังกล่าวจะยืดเยื้อ

ทั้งนี้ก็บอกด้วยนะคะว่าจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
เพราะไม่ต้องการให้วุ่นวายไปมากกว่านี้ค่ะ
ส่วนกรณีลูกศิษย์ของพระธรรมชโย

เรื่องนี้พลเอกประวิทย์ระบุว่าเป็นเพียงความเห็นของลูกศิษย์
ที่มีความศรัทธาต่อพระธรรมชโยเท่านั้น
ไม่ใช่ความคิดของพระธรรมชโย
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการ
ตามกฎหมายไม่สามารถที่จะละเว้นได้ค่ะ

เดี๋ยวเขาว่าเองนะฮะไม่เป็นไรหรอก นะครับ ห่วง ไหมคะท่านเพราะว่าดูเหมือนว่าการจับกุมเนี่ยคงจะไม่ง่ายอะค่ะ เขาไม่เป็น
ก็เดี๋ยวก็ว่าไปนะครับมีขั้นตอนของมัน
กฎหมายเขามีช่องทางออกอยู่แล้วล่ะนะครับ
กฎหมายก็เป็นกฎหมายเนี่ยนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับ
การเมืองก็การเมืองนะ คนละอันกันนะอย่าไปคิดอะไรมากนะ
แต่ว่าก็นึกว่าลูกศิษย์เขา รัก หลวงพ่อนะครับก็ธรรมดานะครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าการทำอะไรกันได้บ้างนะครับ
แต่กฎหมายมันก็จะต้องเดินตามไปตามกฎหมายนะครับ
ขณะที่ทางด้านนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรี

แต่จะต้องพิจารณาในข้อกฎหมายกันต่อไป
เพราะว่าสังคมก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้
เชื่อว่าสังคมเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องค่ะ
นอกจากนี้นายสุวพันธ์ก็ยังระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญทำให้สังคมได้เรียนรู้
เรื่องกฎหมายก็ต้องจบลงด้วยข้อกฎหมายค่ะ
ถ้าหากทุกฝ่ายปฏิบัติตามกฎเรื่องก็จะไม่ยืดเยื้อ
ส่วนการยื่นเงื่อนไขว่าจะเข้ามอบตัวก็ต่อเมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยนั้น
เรื่องนี้นะคะเป็นเพียงข้ออ้างที่สร้างเงื่อนไขขึ้นมา
ซึ่งสังคมควรยึดกฎหมายเป็นสำคัญค่ะ
ส่วนทางด้านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสชก็ระบุเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อวานถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ดังนั้นเชื่อว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไป
โดยที่ผ่านมาการดำเนินการทุกขั้นตอนก็เป็นไปตามหลักสากล
รวมถึงคอสชก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ต่อไปค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีความตามปกติ
ดังนั้นจึงไม่ต้องการให้นำไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการเมือง
และไม่มีความเห็นกรณีที่ทางคณะสิทธิ์เชิญชวนให้มวลชนมาที่วัดพระธรรมกายจำนวนมาก
อาจนำไปสู่การเรียนแบบในกรณีอื่นๆค่ะ
ซึ่งพันเอกวินไทยก็ยังระบุด้วยนะคะ
บอกว่าตำรวจไม่ได้ร้องขอสนับสนุนกำลังจากคสชให้มาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยเพิ่มเติม
เพราะว่าการดูแลสถานการณ์เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ยังไม่ใช่เรื่องของคอสชนะคะ
โดยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นการให้สัมภาษณ์